พายุก็ต้องรับมือนะคะเรื่องโควิดสิบเก้าก็ต้องระวังเหมือนกัน
หลังจากที่กระทรวงสาธารณสุขเขามีการออกมาแถลงสถานการณ์ผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า
เราไม่มีผู้เสียชีวิตเพิ่มมานานแล้วนะคะ
แล้วมีผู้เสียชีวิตเพิ่มมาอีกหนึ่งรายเป็นล่ามของกระทรวงแรงงานค่ะ
ผู้เสียชีวิตรายนี้เป็นผู้ชายอายุห้าสิบเอ็ดปีนะคะ
เป็นล่ามสำนักงานแรงงานที่กรุงริยาทประเทศซาอุดีอาราเบีย
เขาเริ่มป่วยเนี่ยช่วงต้นเดือนกรกฎาคมค่ะ
ตรวจพบเชื้อโควิด สิบเก้า ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม แต่ว่าไม่ได้นอนโรงพยาบาลนะคะ
วันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคมเริ่มมีอาการมากขึ้นหายใจไม่ทั่วท้องมีไข้แล้วก็ไอ
คุณหมอให้นอนโรงพยาบาลรักษาอาการ สี่ถึงห้า วัน อาการก็ยังแย่ลง
กระทั่งสิบสิงหาคมมีอาการหยุดหายใจต้องใส่ท่อช่วยหายใจนะคะ
ทีนี้หลายคนก็สงสัยว่าเขาติดเชื้อที่ไหนติดเชื้อที่ซาอุดีอาราเบียติดเชื้อที่เมืองไทยหรือยังไงนะคะ
ผลจากการตรวจหาเชื้อที่ซาอุดีอาระเบียเนี่ยพบว่าเขาติดเชื้อสองครั้งนะคะ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมกับ ห้า สิงหาคมค่ะ
คือ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมเนี่ยก็คือตอนที่เขาอยู่ที่ซาอุดิอาระเบียที่กรุงริยาด
โดยก่อนที่ผู้ป่วยรายนี้จะประสานกระทรวงการต่างประเทศและกระทรวงแรงงานของไทยขอกลับมารักษาที่ไทยเนี่ย
เขาตรวจเชื้อพบผลเป็นลบ ยี่สิบห้า สิงหาคมกับ สามสิบ สิงหาคมด้วยนะคะ
ทางการได้มีการใช้เครื่องบินพยาบาลของไทยไปรับผู้ป่วยรายนี้กลับจากกรุงริยาช่วงค่ำวันที่หนึ่งกันยายน
ถึงประเทศไทยสองกันยายนแล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาลราชวิถี
มีระบบป้องกันการติดเชื้อตั้งแต่เดินทางจนถึงประเทศไทย
ใช้รถพยาบาลนำผู้ป่วยใส่แคปซูลทรานสเฟอร์ที่จะไม่ต้องสัมผัสตัวเจ้าหน้าที่นะคะ
จนกระทั่งอาการของเขาในวันที่สามกันยายนหอบเหนื่อยมากขึ้น
ต้องใส่ท่อช่วยหายใจแล้วก็ให้ยาฆ่าเชื้อทางหลอดเลือดดำ
อาการก็ทรงทรงสุดมาตลอดแล้วก็สุดท้ายมาเสียชีวิตในวันที่สิบแปดกันยายนวันนี้นะคะ
ทีนี้จะสามารถสรุปได้เลยไหมว่าผู้ป่วยรายนี้เป็นผู้เสียชีวิตจากโควิด สิบเก้า รายที่ ห้าสิบเก้า ของไทย
กระทรวงสาธารณสุขบอกว่าตอนนี้อยู่ระหว่างหาข้อสรุปค่ะ
เพราะว่าตอนผู้ป่วยมารักษาที่ไทยเนี่ยมันไม่มีเชื้อโควิดสิบเก้าแล้ว
แต่สาเหตุที่เสียชีวิตเนี่ยพอไปดูจากฟิล์มเอ็กซาเรย์เนี่ยนะคะ
จะเห็นได้ว่าหลังจากที่เขาติดเชื้อโควิดสิบเก้าแล้วเขาก็รักษาจนไม่มีเชื้อ
เริ่มฟื้นตัวปรากฏว่าที่ปอดเขาเนี่ยคุณผู้ชมสังเกตเห็นไหมคะมุมขวา
มันเป็นเงาทึบเป็นผลมาจากภาวะปอดอักเสบรุนแรงจากแบคทีเรีย
มีการดื้อยาแทรกซ้อนหลายชนิดด้วยโรงพยาบาลราชวิถีเขาก็เลยให้
ยารักษาปอดอักเสบอย่างต่อเนื่องแล้วก็ผลจากการที่ผู้ป่วยเนี่ย
ก็เลยทำให้กล้ามเนื้อหัวใจเขาบาดเจ็บแถมผู้ป่วยยังมีโรคประจำตัว
อีกหลายโรคด้วยก็มีความยุ่งยากในการให้ยารักษา

จะสามารถระบุว่าเสียชีวิตจากโควิดสิบเก้าได้